คุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะเดี๋ยวเราจะไล่เรียงไปรายละเอียดต่าง
แต่ว่าเรื่องข่าวความเป็นสิริมงคล
อยากเริ่มต้นเพราะว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็ทรงรับเด็กชายวัย สิบสอง ปีที่ป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็ปอดติดเชื้อ
เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์นะคะ
สร้างความปลื้มปิติและทราบซึ้งในพระมหากรุณา
ธิคุณแก่ครอบครัวเป็นอย่างมากค่ะ
โดย เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าอิบรอฮีมอ้นบุตร
ก็มีการแชร์ภาพของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
กำลังนั่งวาดภาพพี่ชาย
ที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งแล้วก็ปอดติดเชื้อ
รวมถึงวาดภาพพระบรมศาธิสลักษณ์
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
พร้อมกับบรรจงเขียนจดหมายเพื่อทูลกล้าวทูลกระหม่อมถวาย
เรื่องราวนี้กลายเป็นที่สนใจแล้วก็มีการแชร์ออกไปอย่างกว้างขวางค่ะ
รวมถึงมีการคอมเมนต์ให้กำลังใจครอบครัว
รวมถึงขอให้ปฏิหารมีจริง
โดยเด็กชายเรฟาดี้หรือว่าน้องฟาดี้
เป็นชาวตำบลคลองแหที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ก็เข้ารับการรักษาตัวอย่างต่อเนื่องในห้องไอซียูมาแล้วเกือบสองเดือน
ก่อนหน้านี้น้องอยู่ที่ไอซียูโรงพยาบาลหัดใหญ่
ปรากฏว่าเรื่องราวของน้องทรงทราบถึงในหลวงอย่างรวดเร็วค่ะ

หลังจากนั้นทางญาติก็ทราบข่าวดีนะคะ
ในหลวงทรงรับน้องฟาดี้เข้าเป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์
โดยคนที่โพสต์เรื่องราวนี้คือนายอิบรอฮีมอ้นบุตร
เล่าให้ฟังนะคะบอกว่าหลานชายคือน้องฟาดี้ป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็ปอดติดเชื้อ
โดยไปพบก้อนเนื้อขนาดใหญ่ตั้งแต่ช่วงอกถึงท้อง
คุณหมอก็มีการผ่าตัดนะคะแต่ก็ไม่สำเร็จ
ยุติการผ่าตัดแล้วก็มีการประสานงาน
ส่งตัวเข้ารับการรักษาต่อที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
ส่วนทางด้านน้องอีฟรานก็มีความคิดที่จะอยากวาดภาพ
รวมถึงเขียนจดหมายทุนกล้าวทุนกระหม่อมถวายในหลวง
เพื่อขอที่ให้พระองค์ท่านทรงเมตตานะคะ
แล้วก็ช่วยเหลือให้พี่ชายหายเป็นปกติ
เริ่มลงมือวาดจนแล้วเสร็จเนี่ยเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องอีฟรานกันหน่อยนะคะ
ที่เริ่มเขียนก็ คิดว่าถ้าส่งจดหมายไปถึงเขาก็น่าจะมาช่วยนะครับ แต่ว่าพอส่งจดหมายไปได้ไม่ ไม่ทันไร
เขาก็ตอบกลับได้ครับ ครับรู้สึก

เพราะว่าตอนเขียนก็ตั้งใจพยายามอยู่ครับ
แต่ว่าไม่คิดว่าจะถึงว่าไม่ถึงต้องลองดูก่อน
แต่สุดท้ายก็เสร็จ
ทีนี้ด้านน้าชายเนี่ยนะคะก็บอกว่าหลังจากที่มีการนำจดหมาย
ส่งไปที่ไปรษณีย์หาดใหญ่ประมาณครึ่งชั่วโมงกลับมาถึงโรงพยาบาลเนี่ย
ก็สร้างความปลื้มปิติกับครอบครัวเป็นอย่างยิ่งนะคะ
เพราะว่าทราบว่าในหลวงทรงรับน้องฟาดี้เข้าไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์แล้ว
ค่ะ ขอประวัติการรักษาของน้องขอจากหมอนะฮะให้ให้ให้ส่งไป ส่ง
ให้ส่งไปที่ น่าจะเป็นของ สำนักงานเลขาอะไรเงี้ยนะครับนะ แล้วก็ ก็ ดีใจ ก็ อืม แล้วก็ จะหามีค่าใช้จ่ายอะไรเขาจะออกให้ทั้งหมด อ๋อออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด
มีความรู้สึกไงบ้างครับ ดีใจค่ะ ดีใจมาก มากที่บ้านพ่อแม่
นั่นแหละค่ะเรื่องราวนี้ก็สร้างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ